คุณผู้ชมเจ๊หงจำเจ๊หงได้ไหม

เจ๊หงที่ไปเลี้ยงหมาพิษบูเจ็ดแปดตัว

นิดาภูริสาสิงหาอะไรเนี่ยนั่นแหละค่ะจนกระทั่งชาวบ้านร้องเรียน
เป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

แกแต่งตัวใส่ชุดชิสุกะ
ค่อยมีเงินด้วยค่ะ พี่ก็เดินมาไกล ถ้าเกิดว่าของน้องหายรับรองโทรหาพี่ได้เลยค่ะ ผมจะโทรหาพี่ได้ยังไง ไม่มีปัญหาจริงๆค่ะ
พี่พี่พี่ขอสาบานไม่มีตังค์อะค่ะยังไงก็ อย่าอย่าพาพี่เข้าคุกเลยนะคะ ไม่ได้พี่

ยอมรับ พี่อยากให้น้องไปส่งที่บ้านด้วยค่ะ ได้พี่เข้ามาพี่เป็นจุดประสงค์อะไรครับ
พี่มาหาเพื่อนกระแตค่ะ ค่ะ เอาดีๆพี่
จริงค่ะพี่สาบานพี่ไม่ได้เข้าตั้งใจมาขโมยของค่ะ

เออพี่ไม่ได้เข้ามาจริงค่ะไม่ได้มาขโมยจริงค่ะ เหมือน
เหมือนไหม นี่แหละค่ะนี่นะคะคือเจ้าของบ้านเขาจับได้
แล้วเนี่ยมานั่งสัมภาษณ์กันแบบนี้สอบปากคำกันแบบนี้
ยังไม่ต้องถึงตำรวจเดี๋ยวตำรวจค่อยสอบปากคำ
สอบปากคำเองก่อนเจ๊หงมาหาเพื่อนชื่อกระแตค่ะมาหาเพื่อนชื่อกระแตกระแตไหนอะเจ๊หงทีนี้เจ้าของบ้านบอกว่างั้นขอเบอร์กระแตอะจำเบอร์กระแตไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ชุดอะไรอะ เหมือนไหม ชิ ซุกะในโดเรมอนถูกค่ะ คลิปนี้นะคะคุณคเชนเจ้าของบ้านเนี่ยถ่ายเอาไว้นะคะเขาเล่าให้ฟเออเหมือนว่ะ ชิซุกะในโดเร มอนนะเออังแบบนี้บอกว่านั่งดูบอลอยู่กับเพื่อนๆแล้วปรากฏว่าบอลจบแล้วใช่ไหมคะเพื่อนก็ขึ้นไปนอนแล้วตัวเองกำลังจะไปนอนเฮ้ยจู่ๆได้ยินเสียงในครัว
มาดูเอ้าทำไมมีผู้หญิงกำลังหยิบไอโฟนเลยนะคะ
ก็เลยจับตัวมานั่งสัมภาษณ์กันแบบนี้ค่ะ

เจ๊หงเนี่ยแกพูดวกไปวนมาตอนแรกคุณขเจเนี่ย

วกไปวนมาคือโกหกโกหกไม่หยุดนะ
สุดท้ายแล้วต้องแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาช่วยหน่อย
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่รู้จริงนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
คิดแต่เพียงว่าน่าจะป่วยจิตอะนะคะ
ป่วยจิตเอาล่ะพูดอาการแบบนี้ป่วยจิตแน่นอนเลยนะคะ
คิดไม่ออกว่าเป็นใครจริงจนกระทั่งเพื่อนเนี่ยมาทักบอก
เฮ้ยคนนี้เขาเคยเป็นข่าวจำได้เปล่า
ก็เลยไปคุยไปหาข่าวเก่ามา
นี่ข่าวนี้จำได้ไหม
ที่เจ๊หงแกเอาร่างสุนัขตัวสุดท้ายเนี่ยแหไปแบบนี้ค่ะ

จนกระทั่งมารู้ว่าอ๋อนี่คือเจ๊หงนี่เองนะคะ
สุดท้ายแล้วคุณเกษมเจ้าของบ้านแจ้งความไหม

ก็ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวอะไรนะคะ
เพราะว่าของก็ไม่ได้ถูกขโมยไปแต่ว่าทำแบบนี้นะคือผิดเต็มนะ
เจ๊หงพิษบูกลายเป็นชิสุกะไปแล้ว

มีนะคะ ต้องมีแหละ ต้องควรจะต้องดูแลใกล้ชิดแล้วนะ
ไม่ก็ต้องอาจจะต้องพาไปพบแพทย์หรืออะไร
แล้วนะเป็นห่วงเดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่นไป